อย่างหนูนาหนึ่งธิดาแล้วก็สาวพลอยชมพูยานีนค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเธอทั้งสองคนนั้นออกอาการเป็นปลื้มสุดเลย
หลังจากที่ได้รับเลือกให้เป็นพรีเซนเตอร์ดอกมะลิ
ในวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ค่ะ
ใกล้เข้าสู่วันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ
สองนักร้องสาวหนูนาหนึ่งธิดาและพลอยชมพูยานนิน
ที่ได้รับโอกาสเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ดอกมะลิ

สปอร์ตโทรทัศน์เพื่อใช้ประชาสัมพันธ์
เชิญชวนให้ประชาชนร่วมกันอุดหนุนผลิตภัณฑ์ดอกมะลิ
และแสดงความรักต่อแม่ของแผ่นดินและแม่ของทุกคนค่ะ
โดยครั้งนี้นะคะทั้งสองสาวเผยว่า
ดีใจที่ได้ร่วมกิจกรรมดีแบบนี้
โดยส่วนตัวหนูนาค่ะก็ได้นำดอกมะลิ

แต่ที่เป็นเรื่องแปลกใหม่ก็เห็นจะเป็นสาวพลอยชมพู
ที่จะได้มีโอกาสนำดอกมะลิกราบคุณแม่เป็นครั้งแรกนะคะ
ก่อนที่ทั้งสองนักร้องจะฝากไปยังแฟนและชาวไทยทุกคน
อุดหนุนกิจกรรมในครั้งนี้กันด้วยนะคะ
โดยรายได้จากการจำหน่ายจะทูลเกล้า

และช่วยเหลือผู้ยากไร้ทั่วประเทศค่ะ

ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ทำงานกับสภาสังคมสงเคราะห์
ก็เป็นอะไรที่ดีใจมากๆเลยค่ะ
ตัวเองก็ได้มอบดอกมะลิให้คุณแม่แล้วไม่ก็คุณยายอยู่แล้วด้วยค่ะ
จริงส่วนตัวหนูหนูก็ไม่เคยมอบดอกมะลิให้คุณแม่นะ
เพราะว่าหนูก็อยู่เมืองนอกมาซะส่วนใหญ่
แต่ว่าก็เป็นอะไรที่แบบว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างใหม่ให้กับกับพลอยชมพูด้วย
แล้วก็เป็นวัฒนธรรมที่แบบวัฒนธรรมที่แบบว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจดีค่ะ
ส่วนมากก็จะพาคุณแม่ออกไปเดินเล่นไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปีนี้ก็น่าจะมอบดอกมะลิให้คุณแม่ค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนให้ช่วยกันซื้อดอกมะลิด้วยนะคะ
ก็รายได้ส่วนหนึ่งก็จะนำไปช่วยให้กับคนที่
นอกจากนั้นนะคะยังนำขึ้นทูลเกล้านะ
ก็คือนำขึ้นทูลเกล้าเลยส่วนหนึ่งนะคะ
สามารถหาซื้อได้ที่สภาสังคมสงเคราะห์นะคะ